เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมสะเทือนขวัญนะครับ

หญิงสาวคนหนึ่งเธออายุสี่สิบเก้าปีถูกพบเป็นศพเนี่ยหมกเอาไว้ในห้องเก็บของ
ที่ใต้ถุนบ้านของตัวเองนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับค่ะอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
นางสาวบุญเรือนโคปรีชานะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
คือญาติญาติก็ตามหาอยู่ว่าเธอหายไปไหน
สุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะครับ
โดยการทุบกระโหลกศีรษะจนแตกแล้วใบหน้านี่เละหมดเลยนะฮะ
แล้วคนร้ายก็ซุกศพเอาไว้ในห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน
บ้านพักในพื้นที่หมู่หกบ้านหนองหอยตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันนี่ฮะที่เก็บของที่เป็นซอกอย่างนี้ฮะ
นางสาวบุญเรือนโคปรีชาวัยสี่สิบเก้าปีนะครับ
อยู่ในชุดทำสวนนะฮะสวมรองเท้าบูธนะครับที่มือยังใส่ถุงมืออยู่เลยนะครับ
บนตัวผู้ตายมีจอบอยู่ด้วยนะครับคาดว่านี่น่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ทำร้ายผู้ตายนะครับ
แล้วก็วางทิ้งเอาไว้พร้อมกับศพนะฮะ
ตำรวจเข้ามาเก็บหลักฐานต่างนะครับหลังจากที่มีคนแจ้งว่าเจอศพของเจ้าของบ้านนะฮะ
แล้วก็มาเก็บลายนิ้วมือแฝงต่างนะครับ ก่อนจะนำศพออกมาจากช่องเก็บของนะครับ
ซึ่งเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
ศพของนางสาวบุญเรือนนะฮะพบว่าที่กกหูซ้ายถูกฟาดด้วยของแข็งนะครับ
ศีรษะก็ถูกฟาดด้วยของแข็งจนกระโหลกศีรษะเนี่ยแตก
คอด้านหลังก็ถูกฟาดนะฮะ จนกระดูกต้นคอด้านหลังนี้ยุบไปเลยนะครับ
ใบหน้าก็ถูกตีจนเละนะฮะ คือเรียกได้ว่าไม่มีเขาโครงใบหน้าของ
ของคุณบุญเรือนเลยนะฮะ ที่แก้มซ้ายนี่เป็นแผลแบบถึงขั้นกรามหักไปเลยนะครับ
จากนี้ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนะครับ
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมต้องฆ่ากันอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านพักหลังเกิดเหตุนะครับบ้านของผู้ตายเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
แต่ว่าจะยกพื้นสูงนะฮะ นี่ฮะแบบนี้นะครับ
แล้วก็ รายรอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นสวนมะพร้าวนะฮะอยู่ในสวนมะพร้าว
รอบรอบบ้านเนี่ยแล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับที่เป็น จุดที่เป็นช่องเก็บของแบบนี้นะครับ
อยู่จุดหลังบ้านนะฮะ นี่ฮะช่องแบบนี้ฮะปกติจะไว้เก็บพวกเครื่องไม้เครื่องมือ
ข้าวของต่างนี่นะครับ ตรงนี้จะมีชุดโต๊ะไม้อยู่ด้วยนะครับ
คาดว่าจะเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยลงมือก่อเหตุ เพราะว่าเจอหมวกที่ผู้ตายใส่เป็นประจำเนี่ย
นี่ฮะวางทิ้งอยู่บนโต๊ะแบบนี้ นี่นะครับ มีรองเท้าสตั๊ดฟุตบอลด้วยนะครับ
รองเท้าสตัสฟุตบอลนี่เป็นแน่นอนว่าต้องเป็นของผู้ชายอยู่แล้วนะฮะ
มีรองเท้าหนังสีดำของผู้ชายด้วย ถ้วยรางวัลนักกีฬาฟุตบอลด้วยนะฮะ
เป็นถ้วยรางวัลเชื่อมสัมพันธ์ของหน่วยงานด้านการศึกษาแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันที่วางทิ้งอยู่
เดี๋ยวมันจะมีคำตอบว่าเออทำไมถึงมี ถ้วยรางวัลกีฬาฟุตบอลของหน่วยงานด้านการศึกษา
ในประจวบมีสตั๊ดฟุตบอลมีรองเท้าหนังสีดำของผู้ชาย
ชุดสืบสวนเนี่ยที่ลงพื้นที่มาเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
วันนี้มานะฮะ ซึ่งสิ่งที่ต้องการที่สุดณขณะนี้เนี่ย คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
เพราะถ้าได้มาเนี่ยมันจะสามารถตอบคำถามอะไรได้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง
ข้อมูลการติดต่อการแชทการพูดคุยการโทรหา
หรือการโทรมาต่างแต่โทรศัพท์มือถือของผู้ตายยังหาไม่เจอนะฮะ

ท้องที่เกิดเหตุคือสพทัพสแก่นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่สพทัพสแก่
คุณบอมอภิวัตรได้เจอพี่ชายของผู้ตายนะฮะ
นายขวัญชัยโคปรีชา
วันนี้มาที่โรงพักมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม
พี่ชายบอกว่าผู้ตายเนี่ยที่เป็นน้องสาวเนี่ย
คือน้องคนสุดท้องของครอบครัว
มีพี่น้องกันทั้งหมดเก้าคนนะฮะ
น้องอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุอยู่คนเดียวนะครับ
มีอาชีพทำสวนมะพร้าว

แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะฮะเป็นวัวเนื้อนะฮะ

ตัวนึงนี่ก็ราคาไม่ต่ำกว่าแสนนะฮะ
คือน้องสาวเนี่ยอยู่ในฐานะ เศรษฐีอะ ค่ะ
นี่นะฮะ มีสวนมีไร่ มีวัวที่เป็นวัวเนื้อขุนนะครับ
ระยะหลังเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งที่มาติดพันน้องนะครับ
แล้วไปไปมาที่บ้านของน้องสาวอยู่เป็นประจำ

คุณขวัญชัยบอกโทรหาน้องสาว

แล้วก็ไม่ได้พาวัวออกไปกินย่าด้วย
พยายามหาในบ้านตามห้องต่าง

ก็เลยโทรหาตามหมู่ญาติญาติ
เพื่อจะถามกันว่าเออมีใครเห็น บุญเรือนบ้างนะครับ

ไปหาตามข้างบ้านก็ไม่เจอ
ไปตามสวนอะไรก็ไม่เจอ

ที่มีช่องปูนที่เป็นช่องเก็บของอยู่ใต้ถุนบ้านอะค่ะ

แต่ในสภาพเสียชีวิตแล้วก็ถูกยัดศพเอาไว้
มีจอบวางอยู่บนร่าง
ปกติบ้านของน้องสาวพี่ชายบอก

สินที่หายไปก็คือกระเป๋าสตางค์แล้วก็โทรศัพท์มือถือ
ปีนเข้าหน้าต่างไปหาไม่เจอปุ๊บ
ผมก็โทรติดต่อแฟนผม

พอแฟนผมมาเนี่ยเปิดประตู

แล้วน้องผมนี้ผิดปกติแล้วเพราะไม่อยู่บ้านแล้วบ้านไม่ล็อก
ผมก็โทรบอกพี่สาวให้มาแจ้งความที่โรงพักนี้ครับ
พอพี่สาวมาแจ้งความแล้วก็พี่สาวก็โทรบอกผมว่า
ให้ช่วยหาดูใหม่รอบรอบบ้าน ผมก็หาใหม่แล้วก็ยังไม่เจอ
พี่สาวก็ระบุไปว่าให้ไปเปิดใต้ถุนบ้านตรงช่องเก็บของ
พี่ชายอีกคนหนึ่งของผู้ตายนะครับก็คือนายจักรทรนะฮะนายจักรทรนะฮะอายุห้าสิบแปดนะครับ
บอกว่าตำรวจเนี่ยได้เรียก ผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งมาสอบปากคำนะครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้ ถูกนำตัวมาสอบปากคำไปแล้วแล้วก็ปล่อยไปนะครับ
แล้วก็เรียกมาสอบเพิ่มแต่ก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่า
ยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงนะครับ ชายต้องสงสัยคนนี้เนี่ย
พี่ชายคนนี้บอกว่าเขาจะเข้าออกบ้านของน้องสาวบ่อยในระยะหลัง
แล้วมักทำตัวแปลกเวลามาบ้านน้องสาวถ้าเจอมีคนอยู่หรือว่ามีญาติพี่น้องมาหา
เขาจะไม่ยอมลงจากรถนะฮะจะอยู่แต่บนรถ คือถ้าปกติจะไปมาหาสู่กัน
หรือว่าจะ คบหากันอยู่อะไรก็แล้วแต่ต้องมาพูดมาคุยกันใช่ไหม
เหมือนเปิดตัวแต่นี่เหมือนกับเวลามาหาน้องสาวที่บ้านแล้วเจอคนอยู่เนี่ย
จะอยู่ในรถไม่ยอมลงมา น้องสาวเนี่ยเล่าให้พี่ฟังว่า
ผู้ชายคนนี้ชอบมาขอเงินนะแล้วเขามีหนี้สินเยอะ
ซึ่งน้องเคยบ่นให้ญาติญาติให้พี่ฟัง ว่าถ้าเธอตายเนี่ย
ก็เป็นผู้ชายคนนี้นี่แหละ คาดว่าสาเหตุเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะฮะ
เพราะน้องสาวเนี่ยเป็นคนมีเงินแล้วก็มีที่ทางเยอะ
คือน้องให้อาจจะให้ด้วยความเสน่หาหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะไม่ทราบ
แต่เขาก็ให้ตังค์ใช้อยู่แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าเขาต้องการเงินแล้ว
เขาถึงได้ไปเพื่อถ้าเกิดผมคิดว่าน้องไม่ให้น้องไม่ให้เขาต้องการเยอะ
พอน้องไม่ให้ปุ๊บอาจจะเกิดอารมณ์หรือโมโหทรัพย์สินที่บ้านน้องมีเยอะไหมที่มันหาย
เก็บเงินสดไว้ในกระเป๋าที่ค้นไปไม่ได้ค้นครับเพราะเขารู้เลยจุดเพราะเขาอยู่ในที่เกิดเหตุ
อยู่ที่บ้านหลังนั้นมาหลายวันแล้วเพราะชาวบ้านจะเห็น
ประมาณไม่ได้เพราะพี่น้องไม่รู้เลยว่าเขาเก็บเงินไว้เท่าไหร่
โทรศัพท์พวกเอกสารบัตรประชาชนทุกอย่างอะไรไม่เหลือเลย
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่เจอที่เห็นกันครั้งล่าสุดคือเช้าเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เห็นคุณบุญเรือน นี่ฮะคุณป้าบอกมาตัดย่าในสวนนี่แหละห่างจากตัวบ้านห้าร้อยเมตร
แล้วก็กลับมาที่บ้านช่วงบ่ายตอนบ่ายสอง มานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้
แถวจุดที่เจอศพในช่องเก็บของอะ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาหานะครับ ค่ะ
มาพูดมาคุยด้วยได้ยินเสียงเหมือนกับมาขอเงินผู้ตาย

ก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
โดยขณะที่ผู้ตายกำลังถอดหมวกแล้วก็ถอดถุงมือได้หนึ่งข้างเนี่ย
ผู้ชายคนนี้น่าจะใช้จอบฟาดผู้ตายนะฮะ
คงฟาดซ้ำหลายครั้งบริเวณศีรษะกับต้นคอนะครับ
พอเห็นเขาเสียชีวิตแล้วก็เลยเอาศพเนี่ยไปหมกเอาไว้ในช่องเก็บของ
ใต้ถุนบ้าน ห่างจากโต๊ะไม้ที่นั่งคุยกันเนี่ยสามเมตร
แล้วเช้าวันนี้พี่ชายเขาโทรหาแล้วติดต่อไม่ได้ไง ค่ะ
เลยมาหาที่บ้านก็มาเจอศพนะครับ
เราได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับ
ในพื้นที่อำเภอทัพสแก่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
เขาก็ถูกตั้งข้อสงสัยไปนะครับ

วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
กับตำรวจนะฮะสพทัพสแก่นะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาไม่เคยไปบ้านหลังเกิดเหตุเลยนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อเจ็ดถึงเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย

ความสัมพันธ์กับนางสาวบุญเรือนเจ้าของบ้านที่เสียชีวิต
เขายอมรับว่าคบหากันมานานห้าปี นะฮะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ตัวของนางบุญเรือนนางสาวบุญเรือนที่เป็นแฟนสาวของเขามีปัญหากับใครมาก่อนบ้างหรือเปล่า
แต่กับตัวเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ถามว่ามีปัญหาขัดแย้งอะไรกันบ้างไหมผอโรงเรียนคนนี้บอกว่ามันก็มีบ้าง
ตามภาษา คนรักกัน คนที่คบกันนะนะ แต่มันไม่ได้มีอะไรรุนแรง
หากพูดถึงผู้ต้องสงสัยในมุมของตัวเขาเนี่ย เขาบอกเขาก็ไม่อยากโยนความผิดให้ใครไม่อยากสงสัยใคร
แต่ถ้าจะคิดจริงเนี่ยเขามองว่าพี่น้องกันเองหรือเปล่า
พี่น้องเนี่ยฆ่ากันเองเพื่อแย่งมรดกหรือเปล่า
แต่พี่ชายเนี่ยเขามองว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนั้นหรือเปล่า
ที่มาหาบ่อยชอบมาขอเงินบ่อยแต่ผู้ชายต้องสงสัยคนนั้นไม่รู้คือใครนะ
แต่ถ้าผอโรงเรียนคนนี้ที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจวันนี้เนี่ยเขาบอกเขาคบกันมาห้าปีแล้ว
พี่น้องนั่นแหละนะแย่งมรดกกันเองหรือเปล่าเลยฆ่ากัน

ตั้งแต่วันนี้ผมไม่ได้ไปบ้านหลังนั้นตั้งแต่วันที่
ผมออกมาก็แปดเก้าไม่ได้ไปเลย ก็คือไปล่าสุดคืนวันที่เจ็ด ไปล่าสุดคืนที่เจ็ด ขอโทษนะถึงความสัมพันธ์ที่คุยกัน เป็นก็เป็นแฟนเป็น อืมก็ ก็คบหา ดูแลดูแลกับเขาโตคนเดียว ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาเรื่องอะไรกับใคร ทำไม ผมไม่ได้ฝังตัวอยู่นั้น

บางทีก็เล่าให้ฟังว่าไม่พอใจเรื่องเด็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคนวิ่งผ่านบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ร่างกายของผู้ตายหรือว่าจอบที่เจอทิ้งไว้กับศพของผู้ตาย

ที่สำคัญคือโทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวต้องไล่หาต่อนะฮะช่วงบ่ายช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
เรื่องของเพื่อนชายคนสนิท

หรือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว
แต่ต้องบอกว่า เธอถูกทำร้าย ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพไว้อย่างโหดเยี่ยมจริงๆ